เขาบอกว่าบุ๋มปนัดดาเนี่ยเคยร่วมงานกับปทฤษฎีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
วันหนึ่งนางเกิดฝันขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ไปเจอปอเนี่ยมันความฝันมันเหมือนกับว่าอยู่ในกองถ่ายละคร
เราก็เลยถามพี่ปอไปบอกว่าอ้าวหายดีแล้วเหรอ
ก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็บอกว่าสบายดีแล้ว
อันนี้คือในฝันของ อันนี้ปอก็คือหมายถึงว่าปอมาเข้าฝันบุ๋ม
ก่อนที่จะเสียหนึ่งวัน อ่า แล้วก็ในคืนวันอาทิตย์
รุ่งเช้าบุ๋มก็เลยรีบไปเช็คอาการของปอ
ใช่ค่ะโทรไปช่วงเช้าถามอาการกับญาตินะฮะก็คือภรรยาเขาก็คือน้อง
วันอาทิตย์เพราะคุณปอเสียวันจันทร์ใช่ไหม
ช่วงเช้าเนี่ยบุ๋มก็ได้ไปส่งปอเป็นครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาล

ต้องบอกว่าภรรยาของคุณปอนี่เข้มแข็งมาก
น้องมะลิก็ไปกราบพ่อจ๋าด้วยเป็นครั้งสุดท้าย
คุณบุ๋มอยู่ คุณบุ๋มอยู่ด้วยเขาบอก
ทีเดียวนะพวกเรานะก็ทุกคนก็ร้องไห้กันทุกคนเลยทีเดียว
คุณบุ๋มฝันคุณบุ๋มฝันฝันว่าในฝัน

หมายถึงว่าที่ไปกราบ ไม่ใช่ไอ้กราบเนี่ยจริงแล้ว
ฉันไม่ได้ว่าฉันฟังพี่มาไม่รู้เรื่อง อ๋ออ้าว
ไปหาว่าคุณนายม้าอ่านข่าวไม่รู้เรื่องอีก
เขาฝันก่อนหนึ่งคืนที่จะมีเรื่องเหตุการณ์เกิด

เมื่อเขาฝันว่าได้คุยกับพี่ปอเนี่ย

พอไปเช็คปั๊บโอ๊ตตายจริงเป็นเรื่องจริง

ทำไมคุณม้าต้องประดิษฐ์ทำค่าการเล่าข่าวขนาดนั้น
เพราะก็เป็นถึงดรนะคุณต้องเข้าใจนะ
ทั่วไปได้ไหม ถ้าเป็นมดดำเล่าถ้าจะเป็นมดดำเล่า

ก็ฝันน่ะ อันนี้มันประดิษฐ์นี่ว่า

เขาคงมีความผูกพันกันมาก
เข้าใจคำนี้ไหมเขาทำงานด้วยกันอะไรด้วยกัน
เขาผูกพันกันมากมาย

พี่ปากดัดจริตมากเลยอะ คุณนะ
พี่ดัดมาก ถ้าเธอจะพูด

เขามีความที่เรียกว่า

คนเราเวลามันผูกพันกันก็ต้องฝันถึงอะไรถึง
นี่ขนาดฉันมีความผูกพันกับคุณนายเป็ดนะ